ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ใครจะต้อง ถูกดำเนินคดีมันไม่ใช่ทุกคนนี่นะ
แล้วไม่ใช่รัฐบาลจะไปรู้ความลับจากใครในทุกคน
ไม่ใช่มันต้องมีเหตุนั่นคือกฎหมาย
จะเกิดการ ละเมิดสิทธิโดยเจ้าที่รัฐเข้าไปดูข้อมูลของส่วนบุคคลทั่วไปไม่มีแน่นอน
นะครับ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเพิ่งจะคุยกันไปนะคะ
แต่ว่าเราคุยกันได้สั้นค่ะในรายการถามตรงก่อนหน้านี้ไม่กี่วันนะคะ
เกี่ยวกับเรื่องเนื้อหาซึ่งนำมาสู่ความไม่พอใจให้กับคนที่ใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะ
ว่าเนื้อหาที่ออกมากับกฎหมายล่าสุดที่ผ่านสนชวาระสามนั้น
จะทำให้การใช้งานอินเทอร์เน็ตนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาเคยใช้
และเหมือนจะรู้สึกว่าถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพ
จำกัดจำเขียการแสดงความคิดความเห็น
เพราะฉะนั้นความไม่พอใจนี้ก็ค่อยพอกพูนขึ้นมา
จนกระทั่งมีปฏิบัติการในช่วงหลายวันที่ผ่านมานี้นะคะ
และปฏิบัติการล่าสุดที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในคืนนี้
ก็คือเป้าอยู่ที่กองทัพบกค่ะ
เอ่ยชื่อของกลุ่มนี้ทำให้กลายเป็นข่าวขึ้นมาว่า
ตอนนี้เป้าไปที่นายกประยุทธ์ซึ่งสัญลักษณ์ของท่านก็คือกองทัพบก
ซึ่งถ้ากองทัพบกสามารถที่จะถูกโจมตีในลักษณะใดก็แล้วแต่นะคะ
ตื้นจะลึกก็แล้วแต่เนี่ยมันคือการทำลายสัญลักษณ์ความมั่นคงของทั้งรัฐบาลด้วย
คสชด้วย วันนี้เราลองคุยกันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้เนี่ย
จะเรียกว่ารุนแรงได้ไหมรัฐสามารถรับมือได้หรือเปล่า

จะผ่านไปแบบไหนโดยที่ไม่เสียหาย

อาจารย์มีชื่ออยู่ในหนึ่งในคนที่ได้อ่านกฎหมายฉบับนี้ด้วยนั่นแหละนะคะ

แต่ว่าเป็นผู้ที่น่าจะให้ความเห็นในกฎหมายฉบับนี้ได้

ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองถามตั้งแต่ต้นรายการนะคะ
อาจารย์เป็นผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาด้านความมั่นคงปลอดภัย

สวัสดีค่ะอาจารย์ คือพอไปเปิดกฎหมายมีชื่ออาจารย์ปริญญาด้วย สวัสดีครับ
จริงแล้วมีหลายคนในวงการไซเบอร์หลายมุมมีชื่ออาจารย์ด้วย

ที่มีชื่อนี่คือเขาเชิญไปเป็นที่ปรึกษา
เป็นที่ปรึกษา มีเป็นสิบคนหางว่าวเลย
แล้วผมก็เป็นหนึ่งในสิบคนนั้นแค่นั้นเอง
อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์มาเป็นคนพูดแทนคนร่างกฎหมาย

พูดแทนกระทรวงดิจิทัลได้ไหม?

ซึ่งอยู่ในแวดวงความปลอดภัยไซเบอร์ อ่าคือส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ที่เราตามข่าวนะคะคุณผู้ชม อย่างนี้ได้เลย
ข่าวที่ถูกเขียนขึ้นมาในสื่อใดก็แล้วแต่เนี่ยจะตามในไทม์ไลน์ของเพจเฟซบุ๊ก
ความไม่พอใจหลังจากกฎหมายออกมาเนี่ยนะคะมีการไปโจมตีหลายหน่วยงานนะคะ
อาจารย์เอาภาพใหญ่ก่อนสถานการณ์ตอนนี้
คนในวงการไซเบอร์คือเรียกว่ามันคือวิกฤตหรือยัง
รุนแรงหรือยังหรือแค่ระดับไหน
ใช้ความคิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
ค่อยๆคิด slow slide นิดนึง
ว่ามันมีความเกี่ยวข้องกันยังไง

จริงเมื่อเราใช้สติพิเคราะห์วิเคราะห์ต่างออกมา
เราพบว่ามันไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย
ถ้าเราถอยสักก้าวหนึ่งไปอาบน้ำให้เรียบร้อย
นั่งสบายนั่งคิดมันไม่เกี่ยวกัน

จำได้ไหมเราเคยคุยกันเรื่องนี้มาเป็นปีแล้ว
ว่าเว็บไซต์ภาครัฐมีคนมาแฮ็กมาเปลี่ยนหน้าเว็บเพจ
ตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้หลายปีผ่านมาเนี่ย
มันก็เหมือนเดิม คือเรื่องการแฮ็กเว็บไซต์ภาครัฐ
ตอนนั้นไม่มีพรบคอมอะไรมาเกี่ยวข้องเลย ค่ะ
หลังจากนั้นเอาเรื่องนี้พักไว้ก่อน

มันกลายมารวมกันอยู่เนี่ยณเวลาสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย

เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็นอาจารย์เป็นอะไรต่างที่
เป็นนักธุรกิจด้วยเป็นอาจารย์ด้วยหลาย ๆ อย่าง
เป็นประชาชนเดินดินคนหนึ่งด้วย
เราวิเคราะห์ดูเนี่ยเอ๊ะมันไม่เกี่ยวกันนะ
คุยกับลูกทีม คุยกับพวกเพื่อนฝูง
ทุกคนเสียงเดียวกันหมดบอกว่ามันไม่เกี่ยวกันเลยนะอาจารย์

มันจะแฮ็กเว็บไซต์เพราะอะไรก่อนเขาก็แฮ็กกันมาตลอดอยู่แล้ว
ส่วนพรบคอมโอเควิพากษ์ได้เห็นต่างได้
แต่มันมารวมกันได้ยังไงไอ้ปรากฏการณ์นี้มันมายังไง

อาจารย์ไม่ได้มองว่ามีจุดเชื่อมจากความไม่พอใจเนื้อหาของพรบคอมเหรอคะ?
คือคนที่เขาไม่พอใจเนื้อหาพรคอมเนี่ย

ที่เขามีความเห็นว่าเขาไม่เอาข้อไหนมาตราไหนอะไรต่าง
มีการรวบรวมรายชื่อไปยื่นสนช.
ใช่ใช่เขาทำตามระเบียบขั้นตอนทุกอย่าง
แต่พอคนกลุ่มนี้ที่เขาไม่พอใจพรบเนี่ย

จากคนกลุ่มที่เขาต้านพรบเขาอาจจะใช้คำพูด
จากที่มันซาไปเนี่ยทีมนี้เขาก็มากันอีกอย่างนี้เป็นต้น

อย่างที่อาจารย์พูดเนี่ยคือเราได้ถามคุณอาทิตย์
ถ้าคุณผู้ชมได้ชมเมื่อวันสองวันก่อนนะคะ
คุณอาทิตย์ก็ออกมาพูดบอกว่าเครือข่ายพลเมืองเน็ตเนี่ย
คือไม่เห็นด้วยกับบางเนื้อหาในพรบคอมจริงนะคะ
แต่ว่าไม่ได้เข้าไปอยู่ในปฏิบัติการใด
ที่จะมีการโจมตีอันนั้นดิฉันเข้าใจ
แต่ว่าเขาก็ได้พูดถึงที่มาของรอบนี้นะอาจารย์ว่าก็มาจากเนื้อหานี่แหละที่เขารู้สึกว่าเนื้อหาเนี่ย
มันไล่บี้ให้คนไม่มีสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกแม้กระทั่ง ในโลกอินเทอร์เน็ต
ในโซเชียลมีเดียก็เลยเป็นที่มาของปฏิบัติการในช่วงไม่กี่วันมานี้
ครับ ทีนี้พอกลับมาตรงนี้อาจารย์สถานการณ์มัน
อาจารย์ว่าอยู่ในระดับที่ลุกลามหรือว่าเข้มข้นขนาดไหนคะ
หน่วยงานภาครัฐโดนโจมตีอยู่ตอนนี้
คือผมผมมองอย่างที่บอกตอนแรกแล้วว่า

ถ้าเขาบอกว่าเขาไม่พอใจกฎหมายฉบับนี้
เขาไม่ happy ตรงไหนลิดรอนเขาตรงไหน

เขาน่าจะเอาบริบทนั้นมาคุย
ถ้าสังเกตไม่มีการพูดถึง

แต่เขาไม่ได้เอาไม่เหมือนพลเมืองเน็ตไงเขาจะบอกอ่ามาตรานี้เขาไม่เอา
เขาแค่บอกว่าเขาไม่ happy แล้วเขาก็เรียกเรียกแขกมาช่วยกันเลยดีกว่า อย่างนี้ดีกว่า
อาจารย์ว่ารอบนี้มีความเข้มข้นไหมคะ
ถ้าเรียนไม่เอาเรื่องเนื้อหามาพูดหรือว่าการรวบรวมรายชื่อมาพูดแล้วนะ
แต่ว่าการแสดงออกรอบนี้ ของการเข้าไปเจาะเว็บรัฐแต่ละแห่งเนี่ยนะคะ
ที่ออกมาอาจารย์มองว่าเข้มข้นแค่ไหน
ผมมองว่ามันมากขึ้น มันมีปริมาณมากขึ้น ความเข้มข้นมากขึ้น กว่าที่เคยทำมา
ที่เคยทำมาอาจจะมีอยู่นิดหน่อยทำไม่นาน

แต่ครั้งนี้จะเป็นเว็บที่มีความสำคัญกับรัฐ

แล้วก็มีการเรียกพรรคพวกมากันอย่างเต็มรูปแบบ

คือหมายว่าคนไม่ใช่คนสองคนแน่

ที่มาช่วยกันทำตรงนี้ อาจารย์แบ่งระดับความเข้มข้นเป็นยังไงคะ
เช่นเช่นนะคะว่าทำลักษณะแบบนี้เป้าหมายเท่านี้กับหน่วยงานกลุ่มนี้เนี่ย
ต้องการจะบอกอะไรคือมันสามารถจะบอกการสื่อสารได้จากปฏิบัติการไหมคะ
เรื่องไม่ happy พรบตัดไปเรามองเรื่องการแฮ็กเดี๋ยวเราเจาะเรื่องของการแฮ็กก่อน
แฮกเนี่ยมันไม่ได้ว่าแฮกกันเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา ค่ะ
มันแฮ็กกันมาห้าหกปีแล้วเผลอๆมันสิบปีแล้ว

เว็บไซต์ในประเทศไทยเราเนี่ยโดนแฮ็กไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ เว็บ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเป็นเว็บรัฐหรือว่าเอกชนใช่ไหมคะ?
ใช่ไม่เกี่ยวแฮกแฮกแฮกหมดละ

หรืออาจจะเป็นหลักร้อยต่อวันก็ได้

ทั่วโลกแฮคเกอร์ทั่วโลกที่เขา

แต่เขาเห็นว่าอันนี้แฮกได้เขาก็เก็บแต้ม

มีความเป็นห่วงเว็บไซต์ของภาครัฐคือ

นะคะว่าเราจะกินความกว้างแค่ไหน

หรือว่าระดับที่ย่อยลงไปมากกว่านั้นเองเนี่ย

ค่ะทีนี้ณตอนนี้อาจารย์
ถ้าที่ฉันพูดเอาตามข่าวนะเอาตามข่าวคือ

คำถามคือว่ามีการประเมินกันในวงการไหมคะว่า
มีกลุ่มไหนที่จะสามารถทำได้จริงไหม
คือการที่ระบุเป้าหมายมาว่า
เป็นกองทัพบกเป็นกลาโหม เป็นที่นั่นที่นี่เนี่ย
มันเหมือนกับว่าเชิงสัญลักษณ์ระดับหนึ่ง
ว่า ที่นี้น่าจะมีความปลอดภัยสูงมาก นะอายก
อย่างกองทัพบก หรือกองทัพเรือ หรือกองทัพอากาศ
หรือแม้กระทั่งตมหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เอาเข้าจริงเนี่ยถามคุณจอมขวัญว่า

คือมันก็มีความปลีกย่อยลงไปถูกไหมที่อาจารย์

หน่วยงานย่อยที่อยู่ใน umbrella ของกองทัพ

รายงานคนเข้าเมือง เวลาเจอฝรั่งมันแบบอยู่เกิน
วีซ่าอยู่เกินก็เป็นสโลประบบหนึ่ง
ก็คือความไม่ secure ของไอ้หน่วยงานนั้นหน่วยงานเดียวไม่ได้
เราต้องมองเป็นเว็บๆไป มองเป็นหน่วยงานย่อยๆไป

เวลาเขาคุยกันว่ามีการเจาะข้อมูล

เวลาเขานับว่าได้ตามเป้าเลย
คือต้องเป็นเว็บส่วนกลาง

ก็บอกเนี่ยทำร้ายคนบ้านนี้ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้น

เช่นถ้าเขาต้องการจะส่งเสียงว่าเขาไม่พอใจ
แล้วก็ไปที่หน่วยงานซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์ของเขาได้ว่าเขาไม่พอใจ
อาจารย์หมายถึงว่าคือในวงการเขาต้องนับแค่ไหน
คือถ้าเป็นระดับ หน่วยย่อยลงมาไม่นับเหรอ?
ไม่ใช่คุณบอกว่าหน่วยย่อยพวกนี้เหมือนหน่วยงานลูกใช่ไหม
นับว่าส่งสัญญาณถึงตัวแม่ไหม
ส่งสัญญาณถึงตัวแม่ แต่ถามว่าหน่วยงานลูกบางทีเนี่ย
Budget เขางบประมาณเขาคนดูแลเขาจึงหนึ่ง
Budget ทำเว็บเดือนละเช่าเว็บเดือนละ สองพัน บาท
มีเจ้าที่อยู่ยี่สิบคนมันไม่เหมือนกันแล้ว
หน่วยงานเดียวกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ

คือเข้าไปส่วนกลางแล้วต้องทำแค่ไหนถึงจะเป็นการส่งสัญญาณที่ถึงยานแม่นะคะ
ใช้คำแบบนี้นะถึงยานแม่ว่าเนี่ยเขาเข้ามาบอกแล้วว่าเขาไม่พอใจสิ่งที่คุณทำสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะคุยกันต่อเลยนะคะอาจารย์ระดับนะถ้าเราใช้คำเร็วนะคะ
ว่าเจาะโจมตีถล่มใดก็แล้วแต่แต่ที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
คือเอาแบบตื้นสุดคือทำให้เว็บไซต์ของหน่วยงานนั้นเข้าไปใช้งานไม่ได้นะคะ
ต่อไปก็คือเข้าไปลึกเข้าไปอีกคือเปลี่ยนหน้าเว็บด้วยซ้ำไปว่าฉันเข้ามาแล้วนะนะคะ
ลึกเข้าไปอีกคือไปเอาข้อมูลที่เก็บเอาไว้เอาออกมาโชว์ให้ว่าเนี่ย
ไปเอาออกมาได้แล้วนะคำถามคือว่ามันก็มีอยู่หลายแบบนะอาจารย์
มันมีอยู่หลายแบบนะสำหรับปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
อย่างนี้ โดยเฉพาะล่าสุดที่บอกว่าจะไปเอางบประมาณของทัพบกมาเนี่ยนะคะอาจารย์
ถ้าเขาทำได้อย่างที่เขาบอกเขาจะทำวางแผนไว้เนี่ยก็จบเลยสิ
ถือว่าเป็นปฏิบัติการก็คือบรรลุผลสิคะ
ครับก็เมื่อกี้ทวนนะที่พูดมาเก็บรายละเอียดได้ดีมาก
ถ้าเขาดึงข้อมูลงบประมาณอัตรากำลังออกมาได้
แปลว่าเขาเอาความลับขององค์กรหนึ่งมาได้
ทำให้องค์กรนั้นขายหน้าหรือความลับนั้นเอาไปขายต่อ

ขั้นที่คิดว่าหนักหนักมากอันนี้ ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่โดนดึงออกมาจะไม่รู้ตัว
นี่คือเขาเข้ามาแก้ไขข้อมูลได้คือเปลี่ยนหน้าเว็บ
เอาหน้าเข้ามาใส่ ซึ่งเราก็เห็นนะว่า
เขาทำได้เยอะนะอาจารย์ ก็มีบ้าง
ไม่แก้เว็บเพจไม่ขโมยข้อมูลแต่ทำให้ง่อยทำให้ใช้งานไม่ได้
เป็นระยะระยะสามแบบทั้งหมด
อาจารย์ถ้าสมมุติเกิดว่าปฏิบัติการเนี่ยสามารถโดยเฉพาะนะคะ
ถ้าสมมุติเราเราอิงกับคืนนี้นะอาจารย์ที่เขาว่าไว้เนี่ย
คือถ้าไปเอางบหรือรายละเอียดใดก็แล้วแต่

คือจริงมันไม่มีขั้นสูงสุดหรอกแต่ว่า
การที่เอาความลับขององค์กรออกมา

อย่างมากเข้าไม่ได้เนี่ยเข้าไม่ได้ห้านาที

บางทีแค่ ห้า นาทีนะ มีคนโหลดไปเป็นพันแล้วก็มี
อาจารย์เรียนเคยคุยกับอาจารย์เรื่องโครงสร้างนี้แล้วนะคะ
แต่ต้องกลับมาคุยอีกทีเพราะว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
อาจารย์ปริญญาประเมินได้ไหมว่าหน่วยงานภาครัฐของเรา
คือเข้าไปเอาแล้วก็ออกมาโชว์ให้เห็นว่าเข้าไปล้วงออกมาได้
คือหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนอย่างผม
เพราะว่าทุกหน่วยงานตอนนี้ในเมืองไทยเนี่ย

เปอร์เซ็นต์ ผมก็ไม่ร้อยนะ อ่าไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์

คือไม่มีใครพร้อมแบบปลอดภัยแน่นอน
ทั่วโลกมีประเทศไหนไหมที่รัฐบาลนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์มีไหม

งั้นแปลว่าถ้าคืนนี้ทบโดนก็ปกติเหรออาจารย์
หน่วยงานรัฐหน่วยงานเอกชนต่าง

ยาฮูรู้จักยาฮูไหม หนึ่งพัน อืม
เอาข้อมูลออกมาเป็นกันไปทั้งหมด

แล้วก็ก๊อปใส่ thumb drive เอาออกไปขาย
อาจารย์ตอนนี้นอกเหนือจากที่
ตามข่าวกันในประเทศแล้วเนี่ยนะคะว่ามีกลุ่ม

มีกลุ่มต่างประเทศด้วย ที่ไปทำมาแล้วทั่วโลก

เราเจอกลุ่มที่ใหญ่ขนาดนั้นนอกบ้านเนี่ย
มารุมที่หน่วยงานรัฐไทยด้วย

เป็นแฮคเกอร์ชื่อปริญญาอะไรยังไม่มีหรอก
เพราะฉะนั้นเราอาจจะคิดว่าอโนมัติที่นี่

มันไม่จำเป็นบางทีอนุมัติทั้งหมดอะ

ก็เป็นไปได้ อันนี้คือที่บอกว่าไม่ใช่

ไม่จำเป็นจะต้องไปดึงกำลังจากต่างชาติเข้ามา

แบบที่ใช่คือเขาพยายามทำให้เป็นข่าวก่อน
อันนี้ผมอยากจะเตือนสื่อนะเป็นการเราที่เรากำลังชักศึกเข้าบ้าน
มันเห็นเป็นภาษาอังกฤษภาษาไทยมันอ่านไม่ออกถูกไหม

เหมือนเราไปสาวไส้กากินเหมือนเราไปชักศึกเข้าบ้าน

รัฐบาลไทยคงเลวแน่เลย
มันยังไม่รู้เรื่องเรื่องราวเลยว่ารัฐบาลไทย

มันก็เอาวะเราต้องมาช่วยอโนมัติด้วยกัน
มันจะมีเรียกว่าผสมโลง

เพราะฉะนั้นเราไม่ควรที่จะตีข่าวพวกนี้ออกไปเยอะๆ
อะไรอย่างนี้ไม่ควรเราไม่ควรทำสิ่งเหล่านี้เลย
วิธีการควบคุมสถานการณ์ที่ดีที่สุด
ที่แต่รัฐบาลเจอมาในลักษณะแบบนี้เนี่ยคือทำอะไรคะ?

ทำไมอย่างนั้นล่ะคะ
อาจารย์ ฟังให้ดีนะฟังให้ดีนะ
คุมสื่อไม่ใช่เซ็นเซอร์สื่อหรือบล็อกสื่อนะ
คุมสื่อคือเราเชิญสื่อเข้ามา
เราเล่าให้ทุกสื่อทุกคนฟังว่า
เหตุการณ์มันเป็นยังไงสถานการณ์เป็นยังไง

คุมไม่ให้ไม่ให้สื่อที่มันเป็นโซเชียลเนี่ยมันมัน
เป็นไวรัลแพร่สะพัดออกไปเป็นไฟลามทุ่ง

คุมสื่อที่มันเป็นโซเชียลมีเดีย
โทษทีผมอาจจะพูดแหมพูดหน้าคุณเครียดเลยนะ
ไม่ใช่คุมอย่างนั้นแต่เราเรียกทุกคนมาว่า

อาจารย์ถ้าสมมุติตั้งข้อสังเกตตอนนี้เนี่ยนะคะ

แม้กระทั่งวันนี้เองพบทบก็ให้ข่าวน้อยมาก
ครับ ถูกต้องแล้ว นะคะ ซึ่งอ๋อต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม

ไม่ต้องไปหาโคศกไม่ต้องไปหาใครใช่ไหมถูกแล้วนี่คือวิธีการ ระดับชาติหรือยังล่ะ
นาดนั้นเลยหรือเปล่าล่ะ มันเป็นเรื่องขนาดนั้นเลยหรือเปล่าล่ะมันแบบ คือคุณแบบว่าเว็บรัฐล่มกันหมดคราวนี้บัตรประชาชนคุณใช้ไม่ได้ คุณขึ้นเครื่องบินไม่ได้คุณกด เอ ที เอ็ม ไม่ได้อะไรอย่างนั้นเลยป่ะมันมันเป็นแบบ
National Incident ขนาดนั้นเลยหรือเปล่า อาจารย์ถ้าให้อาจารย์ปริญญาประเมินเนี่ยนะคะ
ถึงขั้นไหน ถึงขั้นไหนที่คิดว่า คง ถึงขั้นไหนที่คิดว่า อาจจะต้องคุยกันอย่างชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยตกลงข้อเรียกร้องคืออะไรพอจะทำให้ได้ไหม อ่าเป็น คำถามที่ดีมาก อืม
หรือ หน่วยงานรัฐหรือแม้กระทั่งนายกหรือผู้บริหารรัฐบาลเองต้องไม่คุยเลย ทางไหนคะอาจารย์
เกิดขึ้นมาเป็นสิบปีแล้วทุกวันในทุกสถานที่ทั่วโลกไม่ใช่เมืองไทยอย่างเดียว
มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาโดยตลอดนะเพราะฉะนั้นผมเจอเหตุการณ์แบบนี้
ตัวอย่าง เมื่อสายเดือนก่อน สนามบินเวียดนาม เครื่องบินไม่ได้เลย
แล้วปกติสนามบินจะมีป้ายอะไร flight ไหนจะออกกี่โมงใช่ไหม
ขึ้นเป็นตัวจีนหมด และกลายเป็น เป็นทัศนคติของประธานเหมาอะไรเงี้ย
คือเป็นเรื่องจีนหมดทั้งสนามบินอะไรอย่างนี้
ถ้าถ้ากระทบต่อประชาชนเนี่ย ถือว่าสูงสุด ถูกไหมคะ โอ้นี่กระทบมากเลยสูงสุดประชาชนเดือดร้อนนี่สูงสุด
อ่าคืออันนี้คือระดับที่อาจารย์คิดว่าคือ
ควรจะเตรียมรับมือแบบไหนแบบไหนแบบไหน
มีผู้บริสุทธิ์ต้องมาเสียหายต้องมาเดือดร้อนอย่างนี้

เมื่อสักครู่นี้ที่เปิดดูคือถ้าคุณผู้ชมได้เข้าไปในเพจเนี่ย
อิงตามเพจที่ออกมาของทางกลุ่มต่อต้านนะคะ
ก็จะอธิบายไว้ว่าเป้าหมายจะทำแค่ไหน
แล้วก็ที่เน้นเนี่ยก็คือจะไม่ทำให้ประชาชนเดือดร้อน

แต่ทีนี้จะถึงแค่ไหนเนี่ยวันนี้ที่เขาจับตาคือ
ค่ำวันนี้อาจารย์เดี๋ยวเราคาราคาซังกันไว้แค่นี้ก่อน

หวัดเสียวมากเลยนะคำนี้ไม่รู้จะถึงระดับไหนนะคะ

อาจจะเชิญอาจารย์ปริญญามาอธิบายอีกนะคะ

คุณผู้ชมค่ะที่ต้องจับตาก็คือสองทุ่มวันนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมตามได้ในไทยรัฐนิวส์โชว์ด้วยนะคะ
เพราะว่าเราก็จะจับตาปฏิบัติการที่ประกาศไว้
เป้าหมายคือกองทัพบกเช่นเดียวกันว่า
จะเป็นไปในรูปแบบไหน
และจะมีการให้ข่าวหรืออธิบายจากภาครัฐอย่างไรด้วยนะคะ
ถามตรงๆเสร็จตามนิวโชว์ต่อเลย
ถึงสองทุ่มและมาดูกันว่าตกลงแล้ว
ข่าวนี้จะลุกลามไปอย่างที่มีการประกาศไว้หรือเปล่านะคะ

โปรดติดตามตอนต่อไป